จากหยาดน้ำตาแห่งความอาลัย สู่ความยิ่งใหญ่ของงานศิลปกรรมระดับชาติ
สรรพศาสตร์ถูกล้อมรวม ทุกดวงใจยอมพลีถวาย อุทิศฝีมือช่าง รังสรรค์ด้วยหัวใจ
เพื่อล้นกล้าวชาวไทยในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรตลอดระยะเวลาหนึ่งปี
นับจากวันที่ฟ้ามืดดับ
ในวันนี้ท้องสนามหลวงกลับกลายเป็นทิพยวิมารดุดดั่งนิรมิต
เพื่อถวายความเคารพแด่พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย

จากวันที่ได้เริ่มทำนะคะ จนมาถึงวันที่ภาพทุกๆภาพได้ตั้งตระหง่านอยู่บนฉากบังเพลิง
อย่างสมพระเกียรติที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนี่ยนะคะ
ภาพแต่ละภาพค่ะต้องใช้ขั้นตอนในการดำเนินงานอย่างละเอียดถี่ถ้วน
และภาพทุกๆภาพที่เราเห็นนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายนะคะ

วันนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์มนเทียนชูเสือหึงนะคะ
ซึ่งเป็นจิตรกรเชี่ยวชาญสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลรับผิดชอบงานจิตรกรรมที่อยู่บนฉากบังเพลิงโดยเฉพาะค่ะ

มนเทียนชูเสือหึงหนึ่งในศิลปินผู้อยู่เบื้องหลังงานจิตรกรรมครั้งนี้
เข้ามารับราชการเป็นจิตรกรในสำนักช่างสิบหมู่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ฝากผลงานสำคัญที่เป็นมรดกของชาติได้แก่
จิตรกรรมฝาผนังพระพุทธรัตนสถานในพระบรมมหาราชวัง
รวมถึงยังเป็นผู้ออกแบบและวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถ
วัดไทยกุศินาราเฉลิมราชประเทศอินเดีย
ซึ่งเป็นการถวายงานให้กับรัชกาลที่เก้า
สู่การได้รับเลือกให้ออกแบบและควบคุมงานจิตรกรรมประดับพระเมรุมาตรในครั้งนี้
ทั้งในส่วนของฉากบังเพลิงและจิตรกรรมฝาผนังพระที่นั่งทรงธรรม
คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าฉากบังเพลิงจริง ๆ แล้วหน้าที่มีไว้เพื่ออะไร ครับ
หน้าที่ของฉากบังเพลิงนะครับ
ใช้สำหรับในการ กำบังลม หรือใช้ประโยชน์ในการปกปิด
เพื่อที่จะไม่ให้บุคคลภายนอกเห็นในขณะ เคลื่อนย้ายพระบรมศพ
และใช้พิธีกรรมต่างๆในพระราชพิธี
นะครับตำแหน่งของฉากบังเพลิงนั้นเนี่ยซึ่งจะวางอยู่สี่ทิศด้านบน
ทางขึ้นลงของบันได
นะครับ ก็จะมีสี่ด้านแล้วก็ทั้งสี่ด้านเนี่ยรายละเอียดจะแตกต่างกันยังไงบ้างไหม
ฉากบังเพลิงในครั้งนี้นั้นเนี่ยซึ่งเราได้นำเนื้อหาเรื่องราว
ที่จะมาบรรจุเขียนเป็นภาพจิตรกรรม ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ
ลักษณะของฉากบทเพลิงในครั้งนี้นั้นเนี่ยชุดหนึ่งมีมีสี่แผ่น สี่ช่อง

นะทั้งสี่ช่องแบ่งเป็นสองส่วนส่วน ด้านบนกับส่วนด้านล่าง นะครับ ส่วนด้านบนนั้น ค่ะ ค่ะ

ฉบับพระราชนิพนธ์รัชกาลที่หกมาทั้งหมดแปดปาง ส่วนด้านล่างนั้นก็เป็นโครงการพระราชดำริ ที่เราได้นำมาซึ่งจะอยู่ในหมวดดินน้ำลมไฟที่อยู่ ในแต่ละทิศ อืม ค่ะ
ทิศเหนืออยู่ในหมวดน้ำแสดงเรื่องราวพระนารายอวตารปางที่หนึ่งมัสยาวตารทรงอวตารเป็นปลากรายทอง
และปางที่สองกุรมาวตารทรงอวตารเป็นเต่าทอง
ด้านล่างเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับน้ำ
ทิศตะวันออกอยู่ในหมวดดิน ประกอบด้วยพระนารายณ์อวตารปางที่สาม วราหาวตาร ทรงอวตารเป็นหมูป่าเอกคิ้วเพชร

นรสิงหาวตารทรงอวตารเป็นนรสิงครึ่งคน
ด้านล่างเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับดิน
ทิศใต้อยู่ในหมวดไฟประกอบด้วยพระนารายอวตารปางที่หก ปรสุรามาวตาร
ทรงอวตารเป็นพรามปรสุราม รามผู้ถือขวาน
และปางที่เจ็ดรามาวตารทรงอวตารเป็นพระรามในรามเกียรติ์
ด้านล่างเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับไฟ
ทิศตะวันตกอยู่ในหมวดลมประกอบด้วยพระนารายอวตารปางที่แปดกฤษณาวตารทรงอวตารเป็นพระกฤษณะ
ปางที่สิบ กาลกยาวตาร ทรงอวตารเป็นบุรุษขี่ม้าขาว
ด้านล่างเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับลม
ตรงกลางของฉากบังเพลิงเป็นที่ตั้งของพระโกรธในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อสักครู่ที่อาจารย์ได้เอ่ยถึงไปสักเล็กน้อยเรื่องของฉากบังเพลิงแต่ว่าเป็นอีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านในใช่ไหม คะที่จะมีดอกไม้ด้วย ครับครับ
เราได้นำเอา ดอกไม้ทิพย์ดอกไม้มงคล มาร้อยเรียง เป็น ลวดลายในรูปทรงต่างๆ
ได้น้อมนำเอา ปรมาภิไธยย่อ ภปรไว้อยู่ตรงกลางด้านละสองช่อง
ซึ่งผู้ออกแบบและดูแลภาพรวมงานจิตรกรรมฉากบังเพลิงด้านหลัง
ก็คืออาจารย์เกียรติศักดิ์สุวรรณพงศ์
จิตรกรชำนาญการพิเศษสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
หนึ่งในจิตรกรที่เคยมีโอกาสได้ถวายงานด้านจิตรกรรมในรัชกาลที่เก้า
เข้ามาทุ่มเทเวลาและสรรพวิชาช่างศิลป
ให้กับงานจิตรกรรมครั้งนี้อย่างเต็มกำลัง

ท่านมอบให้ ออกแบบ จิตรกรรมที่อยู่ด้านหลังหรือว่าด้านในของฉากบังเพลิงนะครับ
ภาพที่อยู่หลังฉากเนี่ยอยากให้นำดอกไม้สวรรค์ ดอกไม้มงคลนะ
แล้วก็กล่าวถึงบรรยากาศของสวงสวรรค์
ก็จะมีความแปลกใหม่มีความ เป็นยุครัชกาลที่เก้า
หอพุทธรัตน์นะฮะ
เราก็นำแนวที่พระองค์ท่านเคยเคยให้ไว้นะฮะ
นำมาเขียนประดับฉากบังเพลิงคราวนี้
เพื่อเป็นการ เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านให้เป็นที่สุดนะครับ
ถือว่าเป็น ครั้งที่ยิ่งใหญ่
ในการที่จะ ถวายงานพระองค์ท่าน
เป็นคราวที่จะ ร่วมกันส่งพระองค์ท่านทรงกลับสู่สวรรค์นะครับ
ผมในฐานะจิตรกรคนหนึ่งนะครับก็มีความรู้สึกภูมิใจนะครับ
ภูมิใจมากเพราะว่า เราทำงานสายศิลปกรรมเป็นจิตรกร
ก็ได้มีโอกาสที่จะถวายงานจิตรกรรม
ซึ่งพระองค์ท่านก็เป็นจิตรกร ท่านหนึ่งนะ
ที่เขียนรูปเก่งเขียนรูปสวย

เพื่อจะ ให้งานจิตรกรรมฉากวางเพลิงคราวนี้ออกมาสมบูรณ์
แล้วก็ ทุกส่วนนะให้น้อมนำถึงพระองค์ท่านมากที่สุด
ก็เป็นเป็นเกียรติเป็น ความภาคภูมิใจของตนเองนะ
ของหน่วยงานและของครอบครัวนะครับ ที่ได้ ร่วมส่งเสด็จในโอกาส ครั้งสุดท้ายครับ
ช่วงแรกๆนะครับก็คิดว่างานคราวนี้มัน เวลามันน้อยนะครับบวกกับ
พระเมรุมาตรคราวนี้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็นึกในใจว่า เราทำงานถวายพระองค์ท่านนะครับ
ทำไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวปัญหาหรือว่า อุปสรรคต่างๆต้องขจัด
เรียกว่าคลี่คลายไป ด้วยบารมีของพระองค์ท่าน
ด้านหลังของฉากบังเพลิงได้อันเชิญพระปรมาพิไทย

ฉากมีดอกไม้สีเหลือง
จำรัชกาลที่เก้า ทิศตะวันออก

ไทย โดยรอบยังราย
ล้อมด้วยดอกมณฑาทิพย์เรียงร้อยเป็นลายเฟื่องอุบะ
และผูกลายเป็นต้นมณฑาทิพย์ขนาดข้างพระปรมาพิไทย
เพื่อแสดงความสักการะ
ดอกมณฑาทิพย์เป็นดอกไม้แห่งสวงสวรรค์
ร่วงหล่นในยามเกิดเหตุการณ์สำคัญ
ภายในฉากยังมีหมู่มวลดอกไม้เล็กโปรยปลายลงมา
ทั้งดอกปาริชาติ ดอกดารารัตน์และดอกมณฑาทิพย์ มีดอกบัวสวรรค์ผุดขึ้นจากมวลเมฆ
ส่วนช่องด้านล่างของฉากทั้งสี่ทิศมีลักษณะเหมือนกันคือนำดอกไม้มงคลอย่างบัวสวรรค์
ผูกด้วยใบบัวล้อสายน้ำลายเมฆและลวดลายไทยสอดแทรกศาสตร์พระราชา

หยาดฝนและหยดน้ำ
ที่สื่อถึงโครงการฝนหลวงและน้ำพระราชหฤทัยที่มีต่อประสบกนิกร
พญานาคเป็นสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำ
นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร

การใช้สีบนฉากทางด้านทิศเหนือและทิศใต้เป็นสีส้มแดง
สื่อถึงสีประจำวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันสวรรคตของพระองค์
ส่วนทิศตะวันออกและทิศตะวันตกใช้สีชมพูสีที่พระองค์โปรด
ทราบมาว่างานจิตรกรรมบนฉากบังเพลิงครั้งนี้เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเป็นเหมือน
กับจิตรกรรมที่ร่วมสมัยด้วย มีการผสมผสาน ร่วมสมัยครับ
กิจกรรมฉาบเพลิงนี้โดยประเพณีปฏิบัติที่ผ่านๆมานะตั้งแต่ อดีต
เช่นรัชกาลที่ห้าเนี่ยซึ่งเป็นลักษณะแบบรูปแบบ จิตรกรรมไทยประเพณีแบบ
อุดมคติแบบสองมิตินะครับแต่ว่าใน เทคนิคในตอนนั้นสมัยรัชกาลที่ห้านั้นเนี่ย ค่ะอืม
จะเป็นลักษณะลายปักลายปักผ้าแต่รูปแบบเป็นไทยๆนะ
เทวดายืนบนก้อนเมฆมารัชกาล ที่หก
จะเป็นเทวดายืนบนพระแท่นอย่างนี้เป็นต้น
แต่ ฉากวังเพลิง ในครั้งนี้นั้นเนี่ยจะมีความแตกต่าง จาก ที่อดีตที่ผ่านๆมา
ซึ่งจะมีลักษณะเป็น จิตรกรรมไทยร่วมสมัย ที่ได้นำเอา คติวิธีการ แบบแผน ของช่างโบราณของไทย ค่ะ
มาผสมผสานกับวิธีการเขียนแบบตะวันตกที่เหมือนจริงนะครับ
เป็นธรรมชาติ มี น้ำหนัก มีมิติ มีระยะ มี perspective มี เงาตกทอด ค่ะ อ่า
นะอย่างเช่น ตัวภาพเทวดาก็ดีพระนารายณ์ก็ดีจะ มีลักษณะเหมือนคนจริง ค่ะ เหมือนคน
มีสัดส่วนโครงสร้าง ถูกต้องตามมนุษย์จริงมีกล้ามเนื้อด้วย
แล้วก็มาผสมผสานกับวิธีการเขียนแบบไทยการตัดเส้นรอบนอก
ค่ะ และก็การจัดภาพแบบมุมสูงจะเห็นได้ทุกส่วน
เราอยากจะเอาวิธีการแบบโบราณมาผสมสาน กับ สมัยใหม่ด้วย กันนะครับ อืม ค่ะ
โดยการ ปิดทอง แล้วก็ตัดเส้นแล้วก็เหลือบสี ค่ะ
ในในในทองนั้นเราพยายามที่จะใส่ เม็ดอัญมณี นพเก้าอืม
ใส่ให้เกิด อลังการมีคุณค่าในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ

จากภาพร่างสู่การลงสี
กว่าจะออกมาเป็นงานจิตรกรรมที่มีคุณค่าและสง่างามทุกรายละเอียดเช่นนี้
ทุกขั้นตอนถ่ายทอดจากความตั้งใจที่จะน้อมถวายงานอย่างสุดความสามารถ
นอกจากจะรวมจิตรกรผู้เชี่ยวชาญในสำนักช่างสิบหมู่แล้ว
งานจิตรกรรมสุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้
ยังรวมหัวใจพักดีของเหล่าจิตรกรอาสาหลากหลายแขนง
ต่างความถนัดต่างที่มาแต่มีหัวใจเดียวกัน
มาร่วมกันถ่ายทอดความรู้สึกผ่านปลายผู้กัน
หนึ่งในนั้นคืออดีตนายกรัฐมนตรีคุณชวนหลีกภัย
ที่มาร่วมลงสีและออกแบบลายผ้าให้กับหมู่มวลเท
ให้รับผิดชอบไปหนึ่งแผ่นซึ่งมีอยู่สองชุด
มีเทวดานางฟ้าทั้งหมด สิบหก องค์ฮะ
ผมมานั่งทำที่นี่ประมาณสัปดาห์ละประมาณสักสามวัน
ความจริงแล้วผมคิดว่า ผมก็เหมือนคนไทย ส่วนใหญ่ทั้งหมด
คืออะไรที่สามารถทำถวายพระองค์ได้เนี่ย
เขาอยากจะทำไม่ใช่เฉพาะในงานนี้งานอื่นด้วย
แต่ว่างานนี้คืองานสุดท้ายก่อนมีการถวายพระเพลิง
เพราะฉะนั้น งานเหล่านี้คืองานชิ้นสุดท้ายที่ถวายพระองค์ท่าน
รู้สึกภูมิใจอะค่ะ ภูมิใจแล้วก็ดีใจ
ภูมิใจทั้งในส่วนของความรู้สึกของตัวเองที่ภูมิใจในตัวเองนะคะ
แล้วก็ภูมิใจแทน ครอบครัวพ่อแม่แล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะที่ที่พร่ำสอนเรามา
แล้วก็อาจารย์ที่ได้ให้วิชาความรู้เรามานะคะ
ได้ทำงานถวายพระองค์ท่านเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดนะคะ
ทุกเส้นทุกสีที่แบบ ป้ายลงไปทุกเส้นที่ลากลงไปอะ
มันมันลากด้วยความรักอะค่ะมันเป็นของพลังของความรักที่ เรารักพ่อ
แล้วก็อยากจะสร้างงานให้กับพ่อ ผ่านผ่านความรู้สึก ผ่านมือผ่านลายพู่กันนะ
มันคิดว่าจิตรกรทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกัน
งานจิตรกรรมที่สะท้อนถึงพระเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ไม่ได้มีเพียงแค่ในฉากบังเพลิงเท่านั้นนะคะ
แต่ยังมีอยู่บนผนังของพระที่นั่งทรงธรรมด้วย
ซึ่งก็อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของอาจารย์มนเทียนเช่นเดียวกันค่ะ
ก็อยากให้อาจารย์มนเทียนช่วยเล่าให้ฟังนะคะ
ถึงเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ภายในพระที่นั่งทรงธรรมนั้น มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างคะครับ
พระที่นั่งทรงธรรมนั้นซึ่งเป็นอาคารเอก ของการประกอบพระเมรุมาตร
ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งด้านทิศตะวันตก
ซึ่งมีลักษณะอาคารเป็นโถงยาวนะฮะแล้วก็ใหญ่นะครับซึ่งมีจตุรมุขนะครับ
หน้าที่ของ อาคารพระที่นั่งทรงธรรมนั้นเนี่ยซึ่งใช้สำหรับในการที่ประทับทรงธรรมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ
ค่ะ พร้อมด้วยพระวงศานุวงศ์นะครับใช้สำหรับในการพระราชพิธี อื
เป็นพระราชกุศลในการออกพระเมรุ ถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระที่นั่งทรงธรรมคือหนึ่งในอาคารประกอบพระเมรุมาตร
ที่มีความสำคัญเป็นสถานที่ประทับทรงธรรมของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์
ซึ่งการจัดสร้างในครั้งนี้มีขนาดใหญ่กว่าที่ผ่านมา สามถึงสี่ เท่า
ภายในมีงานจิตรกรรมฝาผนังขนาดใหญ่ถึงสามด้านบอกเล่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริถึงสี่สิบหกโครงการ
โดยด้านที่ใหญ่ที่สุดอยู่ตรงกลางมีความสูงเกือบเก้าเมตร
คิดเป็นพื้นที่งานจิตรกรรมกว่า เก้าสิบสี่ ตารางเมตร
รวมพื้นที่ของงานจิตรกรรมทั้งสามด้านมีขนาดกว่า สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร
เทียบเท่ากับงานจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์หนึ่งหลัง
จิตรกรรมเป็นภาพขนาดใหญ่เลยใช่ไหมคะแล้วมีทั้ง
หมดสามภาพ ใช่ไหมคะ แต่ละภาพนี่คือ ครับ ฮะ
รายละเอียดนี้จะเป็นยังไงบ้างอะคะ กิจกรรม
ฝาผนังพระที่นั่งทรงธรรมนั้นเนี่ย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
คว้านะครับคัดเลือกโครงการที่สำคัญสำคัญ นะครับครอบคลุมไปทุกๆด้าน
แล้วก็ครอบคลุมไปทุกพื้นที่
ผมได้มาจัดวางองค์ประกอบลงในฝาผนังต่างๆ ทั้งสามผนังได้แค่ สี่สิบหก โครงการ
นะครับสี่ วงการ เนื้อที่จำกัด นะครับ เนื่องเนื่องจากเนื้อที่จำกัดเหรอคะ อืม
ผนังที่หนึ่งนั้นเนี่ยซึ่งจะอยู่ตรงกลางของพระที่นั่งทรงธรรม ที่ด้านหลังประทับนะครับ ค่ะ อืม
ก็ได้น้อมนำเอาโครงการในสวนจิตรลดา สิบ โครงการ
ซึ่งเป็นโครงการทดลองของพระองค์ท่านหลังจากที่ ได้เสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว
เช่นก็มีโรงบดแกลบ

แล้วก็บ่อเพาะพันธุ์ปลานิล ค่ะ

แล้วก็โรงสีข้าว นาแปลงทดลอง ป่าสาธิตอย่างนี้เป็นต้นนะคร อืม ค่ะ
แล้วก็มีโครงการพระราชดำริที่อยู่ใน กรุงเทพมหานคร ค่ะ
แล้วก็ปริมณฑล รวมทั้งหมด เก้า โครงการอ๋อ

ส่วนผนังที่สองนะครับ
ซึ่งจะอยู่ ด้านทิศใต้นะครับค่ะ
เราก็ได้นำเอาโครงการพระราชดำริที่อยู่ใน ภาคเหนือเจ็ดโครงการที่อยู่ ใน ภาคเหนือนะครับ ค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานคือศูนย์ศึกษาการพัฒนา

ส่วนภาคกลาง แปด โครงการ อยู่ในภาคใต้นั้นก็คือ

ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง
ที่อยู่ใน จังหวัดนราธิวาสนะครับ
แล้วโทนสีที่ใช้ในงานจิตรกรรม
ฝาผนังที่พระที่นั่งทรงธรรมเนี่ยนะคะ
มีความโดดเด่นหรือมีเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะ
จิตรกรรมฝาผนังพระที่นั่งทรงธรรมนั้น
ซึ่งเป็นลักษณะ จิตรกรรมไทยร่วมสมัย
เราก็ได้น้อมนำเอาวิธีการเขียน

เขียนภาพบันทึกเหตุการณ์จริง
นะของแต่ละโครงการของแต่ละภูมิภาค
เราจะเห็นได้ว่าโครงการทุกโครงการนั้น
บันทึกในเหตุการณ์นั้น
แต่มาเขียนมาในภาพจิตรกรรมในสมัยนี้
และในฐานะที่เราเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราว
ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้
ให้กับประชาชนประสบกนิกรได้ชม
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ได้ชมผลงานบ้างคะ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของสร้างทั้งสี่หมู่
นะฮะผมคิดว่าทุกคนทั้งตัวผู้ออกแบบ
ตัวผู้ควบคุมหรือผู้มาช่วย
ตั้งแต่การลงสีหรือการตัดเส้นเก็บรายละเอียด

ทุกคนเนี่ยทำงานได้อย่างสุดความสามารถ

เพราะว่าจุดเป้าหมายอันเดียวกันทุกคนนั้น
คือเพื่อเป็นการแสดง ความกตัญญู

ทรงเกียรติยศสูงสุดให้กับพระองค์ท่าน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าเป็นจิตอาสานะ
เป็นจิตอาสาที่ที่ไม่มีอะไร อะไรเลยอะ
เรามาทำเพราะมีบางส่วน

ที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ในยุคที่อยู่ในรัชกาลพระองค์ท่านเนี่ย
ก็เจอรูปพระองค์ท่านติดผนังตั้งแต่เราเด็กๆแล้ว
พอโตขึ้นเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากสิ่งที่พระองค์ท่านทำ
เราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในการใช้ชีวิต
ซึ่งพี่ยึดมาเนี่ยก็เรียกเกี่ยวกับการพอเพียงเกี่ยวกับความเพียร
ซึ่งพระองค์ท่านก็ทำทุกอย่างเป็นต้นแบบที่ดีที่สุดที่เราเห็น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเต็มที่ เต็มที่แล้วก็รู้สึกดีมากที่อยากจะทำ เป็นครั้งสุดท้าย
พระบารมีของพระองค์ท่านก็ถ่ายทอดออกมา ตื้นตันใจมากเลย
เป็นบุญกับ ชีวิตผมเป็นมงคลชีวิตของผมและครอบครัว และ ตระกูลของผมทั้งหมดเลย
ซึ่งคงจะไม่มีโอกาสนี้อีกแล้ว
สิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องนำไปปฏิบัติหลังจากนี้ก็คือพระราชดำรัสของพระองค์
ข้อแนะนำต่างๆที่พระองค์เคยสอน เอาไว้เนี่ย
อย่างเช่นเรื่องความพอเพียงเรื่องความมานะอดทน
ตรงนี้สำคัญมากสำหรับเบื้องต้นของการดำเนินชีวิต
ที่ผมคิดว่า ผมจะต้องทำให้ได้อย่างที่พระองค์ ได้ สอนไว้ครับ
ค่ะ แล้วในฐานะตัวของอาจารย์เองล่ะคะ ซึ่งรับผิดชอบดูแล

ที่ได้รับ มอบหมายงานที่ใหญ่ที่สุดทั้งสองส่วน
ส่วนที่เป็นงานใน กิจกรรมจากเพลิงก็ดี
หรือในส่วนของจิตรกรรมฝาผนัง พระที่นั่งสวนดำ
ที่แสดงเรื่องราวโครงการพระราชดำริก็ดี
ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ และก็เป็นงานใหญ่ที่สุด
และก็เป็นเกียรติ ปลื้มปิติสูงสุดให้กับชีวิตตัวเองที่ได้รับมอบหมาย
ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง
อยากจะเอา ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ได้สะสมมานะครับค่ะ
วายให้พระองค์ท่านสุดความสามารถให้

เป็นงานจิตรกรรมที่ทรงคุณค่า

ความยากแล้วก็ความพยายามของจิตรกรทุกๆคน
มาให้ความรู้กับพวกเราทุกคนนะคะค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ

หลากหลายสีสันร้อยเรียงเรื่องราวล้อมรวมดวงใจ
จากปลายพู่กันนับร้อยกลายเป็นบันทึกแห่งความทรงจำเพียงหนึ่งเดียว
นั่นคือการรำลึกต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์
ผู้ทรงเป็นที่รักของประสบกนิกรชาวไทย ในหลวงรัชกาลที่